เป็นคนแต่งนะลิลลี่เป็นคนร้องแต่เป็นพี่น้องต่างพ่อกัน
ที่ต้องเปิดเพลงนี้เพราะว่าเพลงนี้มันดังมาก
แต่พอดังปุ๊บดราม่าบังเกิด
เพราะว่ามีดราม่าล่าสุดออกมาแฉฝั่งพี่คือเจนนี่

ทำไมดังแล้วเนรคุณทิ้งพ่อล่ะ

ไม่รู้จริงไม่จริงยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่านะคุณ
เพราะว่ามันต้นเรื่องมันมาจากเพจข่าวบันเทิง

จากผู้หญิงคนหนึ่งอ้างว่าเป็นป้าของเจนนี่
โพสต์ในธรรมนองที่ว่าทอดทิ้งพ่อแท้
ที่ผ่านมาเนี่ยพ่อช่วยแต่งเพลงดังเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว

พ่ออ๋อแต่พอถึงสรุป

แต่พอถึงเวลาเอ๊พ่อป่วยเข้าออกโรงพยาบาล
ไม่เคยไปเยี่ยมพ่อไม่เคยสงสารพ่อ
โทรไปขอค่าแต่งเพลงกลับมองว่าพ่อนั้นเหมือนขอทาน

โพสต์ดุเดือดถึงขั้นกับใช้ถ้อยคำว่าเป็นลูกนี่แหละคุณคุณผู้ชม
เขาบอกว่าแบบนี้นะช่วยกันแชร์ให้รู้ความจริงกันหน่อย
เด็กคนนี้ดังได้เพราะพ่อเขาอยู่เบื้องหลังออกรายการ
ก็ไม่เคยเอ่ยถึงพ่อของตนเองเลย

ทีนี้พอเป็นเรื่องขึ้นมา
ทีมข่าวของเราก็ต้องโทรศัพท์ไปถามเจนนี่สิ
เจนนี่เขาชื่อว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นตามฉายาในในวงการเขานะฮะ
เธอบอกว่าพอเห็นข่าวนี้นะเสียใจมากเลยอะ
หนูขอยืนยันเลยว่าหนูไม่เคยด่าพ่อ
ไม่เคยด่าบุพการีเรื่องของเงินนั้นโอนเงินให้ตลอด
แต่ที่ผิดใจกันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อโทรมาหาแต่เธอยุ่งไม่รับสาย
พอรับสายก็คิดว่าคิดไว้อยู่แล้วว่าต้องมีการคุยเรื่องเงินแน่ก็เลยยังไม่ได้รับสาย
ก็เลยเป็นอย่างที่คิดก็เลยบอกพ่อว่าพ่อคุยเรื่องอื่นบ้างได้ไหม
ไม่ใช่คุยแต่เรื่องเงินอาจจะเป็นประเด็นทำให้พ่อเนี่ยแบบกลายเป็นดราม่าขึ้นมาไง
แม้จะเป็นเรื่องแย่แต่ก็ทำดีที่สุดแล้ว
ความจริงคือสิ่งไม่ตายและขอชี้แจงในวันนี้
และจะทำทุกอย่างให้ดีเท่าที่จะทำได้
หนูไม่เคยด่าบุพการีหนูไม่เคยเนรคุณ
หนูแค่เหนื่อยเธอโพสต์อย่างนั้น

ก็โพสต์ข้อความให้กำลังใจพี่สาวเหมือนกัน
เก่งเสมอนางฟ้าของฉันแล้วก็แท็กไปที่น้องลิลลี่

จริงแล้วมันก็เป็นเรื่องราวคนในครอบครัวแหละ
อาจจะมีการเข้าใจผิดกันบ้างน้อยใจกันบ้าง
สุดท้ายก็คือเป็นพ่อลูกกันให้เขาเคลียร์กันเองแล้วกัน
คือพอมีชื่อเสียงปุ๊บมันก็จะมีเรื่องแบบนี้ตามมาเนี่ย
เราก็ อ่านข่าวแบบนี้มาเยอะแล้วเหมือน กัน อืม ใช่ครับ เออค่ะ
ขอให้เคลียร์กันแล้วก็จบลงได้ด้วยดีนะคะ ใช่ครับ